อะมาว่ากันด้วยเรื่องบนท้องถนนต่อค่ะมีรถจักรยานยนต์ถูกสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาค่ะ
สายสื่อสารเนี่ยเกี่ยวคอจนได้รับบาดเจ็บใช่มีอีกแล้วแล้วเนี่ยสองที่เลยนะ
สองที่สองเหตุการณ์นะคะไปดูที่แรกกันเลยค่ะผู้เสียหายคนนี้นะคะ
เป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสองแล้วอะคุณยายกรยาตรีราศีนะคะ
ถูกสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาค่ะคุณผู้ชม ครับ
เกี่ยวรถจักรยานยนต์รถล้มเลยนะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แขนที่ขาเนี่ยเป็นแผลเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยหลังตลาดเก่า
ด่งดังแยกโรงก๋วยเตี๋ยวอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
ดีนะมีพลเมืองดีเข้ามาเห็นมาช่วยส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณยายกรยาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
คืนวันที่สามสิบเมษายนค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของ
กำลังจะกลับบ้านมาถึงจุดนี้รถไปเกี่ยวกับสายเคเบิ้ลสีดำสีขาวสองเส้นเลยนะคะ
ห้อยลงมาจนรถเสียหลักคว่ำกลางถนนเลยทางคุณยายก็เลยบอกว่าเจ้าของสาย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยมาแก้ไขให้หน่อยครับ
เนี่ยจะได้ไม่เกิดปัญหาอีกนะคะ
สงสัยจะเกี่ยวสายนี้มาแล้วสายนี้มันอยู่ด้วยแหละ
สองสายเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะอยู่ด้วยกัน
แล้วมันก็ขาดออกไงพอรถมาเกี่ยวอะ
สายขาวมันก็ขาดออกเลย ตอนประมาณกี่ทุ่ม
สองทุ่มครึ่งเกือบเกือบสามทุ่มอะ เกือบสามทุ่มแล้วอะ
ไปไหนมา ไป ไปซื้อโกโก้ เนี่ยโกโก้ เนี่ย โอริโอโก อ๋อนี่เราโกโก้หก
คือมันพลาดตอนแรกมันมันมันตกท้องช้างอยู่ใช่ไหมเราไม่เห็นใช่ไหมลักษณะ
เราไม่เห็นมันจะอยู่พอดีเลยพอขี่รถมานะพอขี่รถเครื่องมานะมัน
พันกับไอ้ที่หน้ารถเลยอะ พันหน้ารถนั่นเลย อืมเกี่ยวจนขายขาดเลย
เราก็ล้มเลย มีเด็กเด็กลงก๋วยเตี๋ยวมั้งมันนั่งอยู่ตรงนี้
เราก็ไม่รู้สองคนมาช่วยยกรถ โอ้โห เนี่ยห้อยลงมาแบบเนี้ย
พอกลางคืนมันมืดมันมองไม่เห็นหรอก ใช่แล้วดูดูดูบนเสาสิดูสายสิ
แล้วมันห้อยลงมาแล้วไปนี่นี่คือไม่โดนคนแต่ไปโดนรถ โดนรถ
แต่มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุไงนี่เขาล้มลงไปเนี่ยใช่ไหม
ถ้าเป็นอะไรรุนแรงกว่านี้ทำไงเนี่ย จริงจริงอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย
โดนคนโดนคอ เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ ครับ
ที่ประจวบคิริขันนะคะนายเกรียงไกรแก้วกำเนิดอายุสิบห้า
ขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงบริเวณทางแยกวัดเขาตะล่อมอำเภอบางสะพาน
สายเคเบิ้ลที่มันห้อยมาเนี่ยค่ะบาดคอ หายใจไม่ออก โอ้โห
รถล้มเลยนะคะพลเมืองดีมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ที่คอเนี่ยเป็นรอยแบบเหมือนกับรอยไหม้เลยอะรอยยาวเลยนะคะ
แล้วก็ที่ลำคอเนี่ยน้องเขาบอกเจ็บมากครับ
กลับจากตลาดบางสะพานค่ะวิ่งไปตามถนนสายวังยาวบ้านมาร้อง
ไปถึงจุดเนี้ยสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอรู้สึกเลยนะว่าแบบหายใจไม่ออกอะค่ะอืม
หายใจไม่ออกถึงขั้นยอมปล่อยรถให้มันล้มข้างทางอะเคราะห์ดีไม่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ส่วนตัวที่คิดว่ารอดมามาได้เพราะว่าบารมีหลวงปู่ทวดรุ่นที่สามน้องเขาห้อยคอไว้ ครับ
น้องเขาบอกว่าเขาก็ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
อยากให้ตำรวจติดตามเจ้าของสายเคเบิ้ลมารับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายในการซ่อมรถ
เรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลด้วย พันตำรวจรีปีทองแก้วละเอียด
สารวัตรสอบสวนสพบางสะพานบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบนะคะ
สายที่มันห้อยมาแล้วก็ไปเกี่ยวคอน้องเนี่ยนะเป็นสายสื่อสารของบริษัทเอกชน
ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแห่งหนึ่งคาดว่าที่มันห้อยลงมา
เพราะว่ามีพายุพัดนะคะก่อนหน้านี้พายุมาแรงมีฝนด้วย
พายุด้วยสายมันเลยร่วงหล่นลงมาก็เลยทำให้มีผู้ประสบเหตุนี้
เดี๋ยวติดต่อทางบริษัทมาซ่อมให้ก็จะชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
ก็ฟ้าฝนอะไรก็จริงอะแต่ว่าก็ต้องมาตรวจสอบกันบ่อย ใช่ค่ะ